ทีนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
คือสักประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมาตำรวจเข้าไปจับกลุ่มผู้หญิงกับผู้ชายสองคน
ข้อหาก็คือเนี่ยค่ะลักลอบจำหน่ายน้ำมันกัญชา
ปรากฏว่าหลังจากที่จับได้แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งหลอกว่าเป็นอายการ
เดี๋ยวจะมาช่วยเหลือทางคดีแล้วก็รับเงินไปปรากฏว่าหายไปเลยค่ะ
ทีนี้แม่ของผู้ต้องหาทั้งสองคนก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
คนที่เดินทางไปก็คือคนแรกเนี่ยแม่ของผู้ต้องหาฝ่ายชาย
ชื่อว่านางบุญศรีโพธิสันส่วนแม่ของผู้ต้องหาฝ่ายหญิงที่ไปด้วยเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสมดีพักดีราชไปแจ้งความต่อตำรวจภูทรสารพีจังหวัดเชียงใหม่
คือเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วตำรวจไปจับกลุ่มตัว
ฝ่ายชายชื่อว่านายนิพนธ์โพสันอายุสามสิบสี่ปีส่วนฝ่ายหญิงเขาเป็นแฟนกัน
ฝ่ายหญิงก็คือนางสาววิชชุนีพักดีราชอายุสามสิบเอ็ดปี
ทั้งคู่ได้ลักลอบจำหน่ายน้ำมันกัญชาแล้วก็ถูกจับได้ในบ้านพัก
หลังเกิดเหตุเธอก็รีบเดินทางมาที่โรงพักไปพบกับผู้ชายคนหนึ่ง
แสดงตัวว่าเป็นนายประกันซึ่งบอกกับเธอว่า
หากจะช่วยลูกต้องวางเงินประกันตัวเป็นวงเงินเจ็ดแสนบาท
แต่ว่าตัวเธอเองก็คือคุณบุญศรีกับคุณสมดีเนี่ยนะคะ
ไม่มีเงินสดที่จะเอามาประกันตัวลูก
ก็เลยมีการเจรจาตกลงกันว่าเดี๋ยวจะมีการเช่าหลักทรัพย์
เพื่อนำเงินมาวางประกัน
โดยได้มีการทำสัญญาแล้วก็วางเงินประกันไว้เป็นเงิน สองหมื่น บาท
แล้วนัดกันอีกทีว่าเดี๋ยวจะจ่ายทั้งหมด
และยื่นประกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้
ต่อมาค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งชายลึกลับเลยนะ
โทรศัพท์มาหาเธอแล้วก็อ้างว่าผมเนี่ยเป็นอายการ
สามารถช่วยเหลือทางคดีพวกเธอได้
โดยจะให้เช่าหลักทรัพย์เป็นวงเงิน ห้าหมื่น บาท
แต่ต้องโอนเงินไปให้ก่อน
ก่อนเที่ยงเมื่อวานนี้ทีนี้ด้วยความที่ว่าเออ
ครอบครัวเดียวร้อนใจก็อยากช่วยลูกนะคะ
ก็เลยรีบโอนเงินให้คนที่อ้างตัวว่าเป็นอายการ

ก็ปรากฏว่าไม่ได้มีการรับการติดต่อ

ส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นอายการก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยค่ะ
เธอตัดสินใจนำหลักฐานต่างไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์นะโดนหลอกด้วย
แล้วก็ลูกก็ไปมั่วสุมกับยาเสพติดด้วยเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าคดีนี้เข้าข่ายความผิดคือฐานช่อโกง
โดยแสดงตัวเป็นบุคคลอื่นซึ่งเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์
รวมถึงหลักฐานการโอนเงินคลิปเสียง
เพื่อที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ